นายตินเทวกุลกับนายภัยศาลจันเมธากุลวัฒน์

นั่งสีหน้าเครียดหลังถูกจับคดีรุมทำร้าย
นายกฤษดาหรือว่าเอิร์ทอ่อนน้อม
จนเสียชีวิตแล้วก็เพื่อนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เหตุนั้นเกิดขึ้นที่เมืองกาญจนบุรี
ก็เป็นพาดหัวว่าจับสองหนุ่ม
คลิปฆ่าโหดโจข้างถนน
ชกน่วมไม้ตีหินทุบ
เร่งตามล่าอีกสี่นะครับเป็นการรวบ
แก๊งโจโหดรุมฆ่าเหยื่อตายอย่างทาบรุณ

ว่าเป็นคู่อบริที่ไม่รู้จักกัน
แก๊งขับรถกระบะมาจอดริมถนนลงไปถามเหยื่อ
ที่ยืนอยู่ริมถนนว่าเป็นคนในชุมชนของอาบริหรือไม่
เหยื่อตอบว่าไม่ใช่แต่กลับไม่เชื่อนะฮะ
ยกพวกกลุ่มกระทืบอย่างไร้ความปรานี

แถมทุ่มก้อนอิดขนาดใหญ่ใส่ศีรษะ
ตามด้วยไม้เบสบอลก่อนจะซิ่งหลบหนีนะฮะ

จับได้แล้วสองสารภาพไม่รู้จักกับเหยื่อ
เพียงแต่เข้าใจผิดเท่านั้น
เข้าไปแชร์ภาพแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่แน่นอนนะครับรุมประนามการกระทำที่โหดร้ายนี้

เป็นช่วงที่ยังเบาหน่อย
หลังจากนั้นเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยอย่างที่ผมบอกนะฮะ
ใช้ทุกสรรพกำลังของร่างกาย
รวมถึงใช้อาวุธทั้งก้อนอิดและก็ไม้เบสบอลนะฮะ
รุมทำร้ายเหยื่อจนเหยื่อนั้นเสียชีวิตนะครับ
ผู้ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นประมาณ ห้าถึงหก คนทำร้ายร่างกาย
ด้วยการบรุมเตะต่อยใช้ก้อนอิดทุ่มทุบใบหน้าและศีรษะ
รวมทั้งใช้ท่อนไม้ตีเข้าที่ใบหน้าอย่างรุนแรง

ก่อนที่จะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ก็คือนายกฤษดาอ่อนน้อมอายุ สิบเก้า ปี
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนคือนายพีรพงศ์เรืองจันทร์อายุ ยี่สิบสอง ปี
หลังเกิดเหตุตำรวจตามจับผู้ร่วมกระทำความผิดอุกชะกันนี้ได้สองคน
คือนายตินเทวกุลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
และนายภัยศาลจันเมธากุลวัฒน์อายุ ยี่สิบ ปี
ซึ่งเป็น สองใน หก ผู้ต้องหาที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีออกหมายจับทันทีนะครับ
สำหรับผู้ต้องหาอีกสี่รายที่ยังคงหลบหนีก็คือ
นายพงวิทย์เทพกาวีระอายุ ยี่สิบสอง ปี
นายนิตินัยวัชรานุทัศน์อายุ ยี่สิบห้า ปี

แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพใบหน้าได้อย่างชัดเจนนะครับ
ขณะนี้ตำรวจรู้ตัวหมดอยู่แล้วระหว่างการติดตามจับกลุ่มครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกพิสุทธิ์สุกรสรผู้กำกับการ
สถานีตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรี
ก็เปิดเผยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสาเหตุมาจากการเข้าใจผิด
กลุ่มวัยรุ่นเข้าใจว่าอีกฝ่ายนั้นเป็นคู่อริเก่าครับ
นะฮะแล้วกลุ่มทางผู้ต้องหาเนี่ยก็คิดว่าจะโทรศัพท์
ไปเรียกเพื่อนมารุมก็เลยเข้าไปเคลียร์

ชกต่อย ชกต่อยกันด้วยฝ่ายที่มาก
กว่าก็ใช้ใช้ไม้ ตีตามที่เห็นก็ต้องไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ตอนนี้ได้ตัวผู้ต้องหากี่
กันเจอหน้ากันก็ทำร้ายกัน กินเหล้าไหมครับ ก็น่าจะดื่มเหล้ากันแบบ เบื้องต้น

ก็ตอนนี้เราตามอยู่ครับกำลังตามอยู่
ทีมงานเราออกไปเฝ้า เมื่อคืนทั้งคืนเลยครับยังยังไม่ได้กลับมาเลยครับ
คือผู้กำกับก็บอกว่าคนที่จับได้สารภาพแบบนี้บอกว่า

แต่เริ่มจากที่นายพงวิทย์เทพกาวิระ
หนึ่งในสี่คนร้ายที่กำลังหลบหนีอยู่เนี่ย
เดินไปถามผู้ตายที่ยืนอยู่กับเพื่อนหญิงริมถนน
บอกว่าใช่เด็กเตาปูนที่เคยมีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่า
แต่ผู้ตายตอบว่าไม่ใช่เป็นเด็กท่ามะขาม
แต่นายพงวิทย์ไม่เชื่อแถมลงมือชกต่อยผู้ตายทันที
ต่อจากนั้นนะครับกลุ่มเพื่อนของนายพงวิทย์
ก็วิ่งกรูมารุมทำร้ายทั้งเตะทั้งต่อย
ใช้ไม้เบสบอลฟาดที่ศีรษะอย่างโหดเยี่ยม
และใช้ก้อนปูนทุ่มศีรษะจนเหยื่อเสียชีวิตนะครับ
สรุปแล้วภูมิกับบอกก็สาเหตุอย่างที่บอกไปคือ
ไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วก็เกิดความเข้าใจผิด
ทางด้านของตำรวจฝากบอกไปถึงผู้ปกครองของผู้ต้องหาทั้งสี่ราย
ถ้าทราบเรื่องนี้ขอให้รีบพาบุตรหลานเข้ามามอบตัว
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเร็วโทษหนักจะได้กลายเป็นเบานะฮะ
อย่างไรก็ตามหากมีการต่อสู้หรือว่าขัดขืนการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
อาจจะมีความจำเป็นต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด
เพราะอะไรเพราะหนึ่งในสี่ของคนร้ายมีอาวุธปืนด้วยนะครับ